วันหน่อยดีกว่าว่าลักษณะนี้เต้ยเกิดวันอะไรอาจารย์
อันนี้เหรอเกิดวันพระรหัส
เกิดวันพฤหัสเดี๋ยวก่อนเขาใส่เสื้อสีเหลืองนะไม่จันเหรอ
เป็นจังหวะการพูดมันน่าจะเกิดพระรหัส

ทายสามคนไม่ถูกสัก

นี่คนนี้นะ พลังเรื่องนั้นรุนแรงมาก
เรื่องจิตใจเขาเป็นคนจิตใจดีเขาเป็นคนเชื่อมั่นตัวเองสูงมาก

เส้นวาสนาเส้นนี้เกิดจากเนินจันทร์ไปชิดเส้นเสาเส้นนี้
บอกว่ามีสัญญาณการแต่งงานเกิดขึ้น

นี่คือรูปในไอจี
อันนี้นะฮะเริ่มเลียกันศาสตร์นะเลียกันศาสตร์

เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเออ อันนี้คืออะไรอะ

ใส่ชุดเดรสมันน่าจะอากาศปลอดโปร่งมากขึ้น

ครับ เต้ยภาพโพสแม่มากเลยเต้ย

เขาเองเวลาเขารับปากใครเขาก็รับปากไปอย่างนั้นน่ะ
เขาไม่ทำหรอก ไม่ทำหรอกเขาก็ รับปากไปงั้นเหรอ

เขาเนี่ยรหัสยี่สิบเอ็ดเป็นเลขสาม สามอยู่คู่

มีโอกาสสัญญาณแตกหักสูง
พวกคุณคิด ดนตรีด้วยเป็นนักร้องอะไรด้วย
แต่ผมอยากจะบอกว่าทุกอาชีพเจ้าชู้ได้หมดเลยครับ
ไม่เกี่ยวหรอกครับว่าจะต้องเป็นนักร้องหรือเปล่า
อย่างผมอย่างเงี้ยผมไม่เคยนอกใจแฟนเลยฮะ
ส่วนใหญ่จะมีแต่เขามีคนอื่นฮะ

การโดนนอกใจเนี่ยมันเจ็บปวดขนาดไหนแล้วผมก็จะไม่ทำครับ

คุณเต้ยครับ คุณอยากจะพูดอะไรกับคุณพลอยครับ
ถึงเราจะมีการแตกหักกันแบบเป็นการทำนายในอนาคต
สำหรับผมผมคิดว่าการแตกหักนั้นมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับผม
มันสามารถเป็นแตกหักแล้วก็หลอมรวมเราเข้าด้วยกันได้ในอนาคตครับผม
อย่างซ่อมได้
ทุกอย่างซ่อมได้

มีพลิกโผทำไมเลือกเต้ย

ไม่ค่ะก็ดีค่ะเป็นคนแบบ ก็ดูเป็นตัวเองดี

เพราะว่าพลอยก็เป็นตัวเองสูงเหมือนกันค่ะ
ไปเที่ยวนี่ไปเที่ยวแบบแบบกับเพื่อน
ถ้ากับเพื่อนก็ไปบ้างนานๆที
ส่วนใหญ่ก็ไปคนเดียวแบบไปอยากไปภูเขา

ไม่เป็นค่ะ เพิ่งจะหัดขับอยู่ตอนนี้ค่ะ

แล้วถ้าว่างนี่พาพลอยไปเที่ยวได้ไหมคะ